ความกังวลเรื่องของสถานีชาร์จที่มีคำถามว่าเพียงพอหรือเปล่า
ติดตามจากรายงานของคุณธัญพรครองยุทธ์ครับ
กระแสการเข้ามาของยานยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก
มีแนวโน้มเติบโตอย่างรวดเร็ว
โดยปีที่ผ่านมายอดจำหน่ายทั่วโลกทะลุ สิบ ล้านคัน
และในไทยเองก็เริ่มได้รับความสนใจจากบรรดาผู้ใช้รถยนต์มากขึ้น
เห็นได้จากตัวเลขยอดจดทะเบียนยานยนต์ไฟฟ้าสะสมทุกประเภท
ล่าสุดรวมกว่า สามหมื่นหกพัน คัน
เฉพาะในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าป้ายแดง
เพิ่มสูงขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แสดงให้เห็นนะคะว่าผู้บริโภคหันมาให้ความสนใจเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น
โดยกลุ่มสภาอุตสาหกรรมผู้ผลิตยานยนต์นะคะ
ก็มีการคาดการณ์กันว่าตลอดทั้งปีนี้ค่ะ
อาจเห็นในส่วนของยอดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าพุ่งแตะไปถึง สี่หมื่น คันเลยค่ะ
นโยบายของรัฐที่เข้ามาสนับสนุนทำให้ราคารถยนต์ไฟฟ้าถูกลงกว่า สองแสน บาท
หนุนการตัดสินใจจับจองรถยนต์ไฟฟ้าไว้ใช้งานมากขึ้น
และอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ผู้ใช้รถยนต์เบนหน้าหนีออกจากรถยนต์เครื่องสันดาปที่ใช้น้ำมันขับเคลื่อน
หันมาซบเลือกใช้รถยนต์ไฟฟ้าก็คือช่วยลดภาระค่าครองชีพ
ประหยัดเงินที่จะไหลออกจากกระเป๋าได้หลายเท่าตัวค่ะ
ขับรถน้ำมันมานานมากแล้วเนอะเป็นสิบสิบปี
แต่พอมาขับรถไฟฟ้ามีความรู้สึกว่าดีกว่ากันเยอะ

ค่าชาร์จไฟฟ้า แต่น้ำมันเนี่ยเยอะ
ค่อนข้างประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องต่างก็คือ
เหมือนซ่อมบำรุงอย่างเงี้ยน้ำมันเครื่องมันก็ไม่มี
มันมันซ่อมบำรุงเหมือนหกหมื่นกิโลเนี้ยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อย่างเดียว
ขณะที่แนวโน้มสถานีชาร์จไฟฟ้าในไทยก็เติบโตตาม
ปัจจุบันมีหัวจ่ายไว้คอยให้บริการรวมกว่า สามพันเจ็ดร้อย หัวจ่าย
และคาดว่าในอีกสิบปีข้างหน้า
รองรับรถยนต์ไฟฟ้ากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน หัวจ่าย
ครอบคลุมพื้นที่ทั่วไทย
เบสบนความต้องการของลูกค้านะครับ
ที่เริ่มมีการเดินทางข้ามจังหวัดนะระยะทางไกลกันมากขึ้น
เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราเองเนี่ยพยายามผลักดัน
โดยที่นะครับผมคิดว่าแนวโน้มที่น่าจะเป็นไปได้
ยานยนต์ไฟฟ้าไม่เพียงสร้างความเปลี่ยนแปลง

ที่จะช่วยลดมลพิษทางอากาศ สร้างสุขภาพที่ดีให้เราและโลกได้ณัฐพลศิลาคำถ่ายภาพ ธัญพรครองยุทธ ทีมข่าวเศรษฐกิจ ไทยรัฐทีวี รายงาน